อดีตพ่อตาทนไม่ไหวจริง

คือเลิกลากันไปกับลูกสาวตั้งนานแล้วนะฮะ
แต่เวลาเมาทีไรบุกมาบ้านทุกที

พอมาถึงบ้านโวยวายแบบนี้
พ่อตาคว้าปืนลั่นไกลใส่

แล้วก็บอกตำรวจว่าผมทนไม่ไหวจริง

นี่พ่อตาตอนให้สัมภาษณ์กับนักข่าว

คือด้วยท่าทางด้วยสำเนียงของพ่อตาเนี่ยนะฮะ

เขาก็ไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเขาเนี่ย

เหลืออดทนไม่ไหวแล้วนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นค่ำเมื่อวานนี้

ตำรวจสพวารินชำราบลงพื้นที่หลังได้รับแจ้งเหตุยิงกัน
ภายในบ้านเล็กที่ สี่สิบเก้า หมู่ สี่ ที่บ้านหนองบัว
ตำบลสะสมิงอำเภอวาบรินชำราบ
จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายนะครับ
คนเจ็บคือนายเอกชัยธรรมทองอายุสามสิบสามปี
ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่หน้าท้องหนึ่งนัดครับ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพนำส่งโรงพยาบาลไปแล้วก่อนหน้านี้
ส่วนผู้ก่อเหตุอย่างที่เห็นแล้วฮะก็คืออดีตพ่อตานะครับ
ก็คือนายสมพงศ์พวงจำปาอายุห้าสิบเจ็ดปี

แล้วก็ปืนไทยประดิษฐ์แบบหักลำกล้องหนึ่งกระบอก
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจยึดเอาไว้นะครับ

ผมเป็นเจ้าของบ้านและยอมรับว่าผมเองอดใจไม่ไหวจริง
ที่ต้องยิงนายเอกชัยอดีตลูกเขย
เขาเลิกลากับนางสาวแนนลูกสาวผมไปแม้จะอยู่กินกันมาสามปีนะฮะ
ตอนที่อยู่กินด้วยกันนายเอกชัยกับนางสาวแนนลูกสาว
มีปากเสียงกันมาตลอดจนทั้งคู่ก็แยกทางกัน
แต่นายเอกชัยยังราวีนางสาวแนนไม่เลิกนะฮะ
ทุกครั้งที่มาบ้านจะมาแบบไหนรู้ไหมคุณ

เมามาทุกที เมาทีไรมาหาเรื่องทุกที
เอะอะโวยวายขู่จะทำร้ายคนในครอบครัวนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็เช่นเดียวกันนายเอกชัยก็เข้ามาอีกครั้ง
ด้วยอาการเดิมฮะอาการเมาพยายามจะทำร้ายคนในบ้าน
ทีนี้ครับนายสมพงศ์อดีตพ่อตาวิ่งเข้าไปในบ้าน
ปิดประตูบ้านแล้วนะไม่ให้นายเอกชัยเข้ามา
แต่นายเอกชัยก็พังประตูเข้ามาในบ้านจนได้ นะฮะ
ตนเนี่ยพยายามเตือนแล้วก็ห้ามนายเอกชัยไม่ให้เข้ามานะฮะ
เพราะในบ้านมีผู้ป่วยติดเตียง
แต่นายเอกชัยก็เข้ามาในบ้านด้วยท่าทีคุกคามครับ
ห้ามไม่ให้นายเอกชัยเข้ามาบนบ้าน
ไม่งั้นจะยิงนายเอกชัยไม่ฟังครับ
นายสมพงศ์ก็เลยยิงไปหนึ่งนัด
กระสุนเข้าที่ท้องของนายเอกชัยล้มลงทันทีครับหลังจากนั้นก็รีบแจ้งตำรวจและกู้ชีพให้มานำตัวอดีตลูกเขยส่งโรงพยาบาล
ส่วนตัวเขาเองฮะนายสมพงศ์ก็รอมอบตัวนะครับ ตำรวจเชิญตัวนายสมพงศ์ไปสอบสวนที่สภ.วารินชำราบ
ทั้งแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อน
ส่วนเรื่องอาวุธปืนอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับ
เนื่องจากนายสมพงศ์นำเอาเอกสารใบอนุญาตการ
ครอบครองอาวุธปืนมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่
แล้วก็ไม่มีพฤติกรรมในการหลบหนี
ตำรวจกำลังพิจารณาว่าจะให้ประกันตัวหรือไม่นะครับ
ส่วนหลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์อุบลราชธานี
อาการของอดีตลูกเขยก็ซุดฮะ
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ทีนี้วันนี้เราก็เลยส่งคุณปียชาติคงถิ่น
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ที่เกิดเหตุนะคะ
วันนี้ได้คุยครบเลยทั้งแม่ยายทั้งภรรยา
แล้วก็แม่ของนายเอกชัยคนตายด้วย
ไปคุยกับนางทองจันทร์พ่วงจำปาก็คืออดีตแม่ยายของคนตายก่อนก็แล้วกันนะคะ
เขาบอกว่านายเอกชัยเนี่ยหย่ากับลูกสาวเข้ามาได้ห้าปีแล้ว
เพราะลูกสาวทนไม่ไหวจริง
เอกชัยทั้งเสพยาทั้งเมาเหล้า
พอเมาทั้งเหล้าเมาทั้งยาก็ทุบตีทำร้ายลูกสาวเธอเป็นประจำ
ยากันไปแล้วเอกชัยก็ยังคงไปไปมามา
พยายามตามง้อขอคืนดีจนกระทั่งห้าเดือนก่อน

หอบลูกคนเล็กกลับมาบ้านแล้วขอเลิกกับผู้ตายอย่างเด็ดขาด
เพราะว่าถูกทำร้ายร่างกายมาอีกแล้ว
แต่นายเอกชัยก็ยังตามมารังความถึงบ้านพ่อบ้านแม่เนี่ยเป็นสิบครั้ง
มีมาพังประตูบ้านจนพังแล้วก็ปีนเข้าหน้าต่างห้องนอน

ทีนี้ทางแม่ยายบอกว่าเดี๋ยวกลัวว่าจะไม่เชื่อ

เขาบอกว่าสามสิงหาคมเอกชัยขี่มอเตอร์ไซค์มากลางดึก
บอกจะมาหาลูกแต่จริงคือเมามาแล้วก็มาโวยวาย

สุดท้ายคนแก่ในบ้านถึงขั้นต้องถืออีโต้ขู่บอกให้ออกไป

ยังมาหุ่นมาให้กู มึงน่ะมันบ่ฟังความกูมึงน่ะ กูขอมึงแค่อย่างเดียว ถ้ามากูนี่ก็ยังไม่ยุ่งกูยังมาหากูไป ไม่ต้องมาหาไป กูหาให้ลูกกูกูเลยครับมาหาเห็นละมึงก็ออกเมื่อที่ล่ะ เห็นละมึงก็ออกเมื่อบ่เห็นบ่มันสิให้อยู่นั่น เออ

เมามาแล้วก็ชวนคนเขาทะเลาะกันทั้งบ้านไปหมดเลยค่ะ
นี่เหตุการณ์นี้นี่สิบสามสิงหาคม
ถ้าเมามาเมื่อไหร่อารวาสทุกครั้ง

คือมาถึงก็ชี้โบ๊ชี้เบ๊แล้วก็โวยวายนะคะ

เพราะอยากให้รู้ว่าพฤติกรรมของลูกเขยรายนี้มัน
หมูมันสุดทนจริงมันหลายเดือนแล้ว

แต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้มาชวนทะเลาะแล้วนะ
มาขู่เลยบอกว่าจะฆ่าลูกสาวเธอ
แล้วก็จะฆ่าทุกคนแบบฆ่ายกครัวไปเลย
ทุกคนก็พยายามห้ามแต่ก็ไม่ฟัง
คราวนี้พ่อตาก็เลยเป็นคนออกมาเคลียร์
เคลียร์ก็ไม่ฟังอีกก็ปรีจะเข้าไปทำร้าย
แล้วก็อย่างที่พี่บุ๊คเล่าไปเมื่อกี้นี้ค่ะ

แล้วก็เอามาขู่ก่อนนะว่าแบบอย่าเข้ามานะถ้าเข้ามาจะยิง
นายเอกชัยก็ยังปรีพุ่งตัวเข้าไปหาอีก
ลั่นไปหนึ่งนัดก็เข้าท้องไปเต็มเลย
มันก็ขังมันก็ขันเมาเมาว่ามาถ้าเมา
เราได้คุยกับนางสาวนพยงหรือว่าคุณแนน
ภรรยาของนายเอกชัยต้องบอกว่าเป็นอดีตแล้ว
เพราะว่าเธอบอกเธอเลิกแล้วไม่ไหวจริง
บอกว่าแต่งงานอยู่กินกับเอกชัยมาได้สิบสองปี

ลูกชายคนโตอายุสิบสองขวบคนกลางก็เป็นลูกชายอายุเจ็ดขวบ
แล้วคนเล็กเป็นลูกสาวอายุหนึ่งขวบหกเดือนนะคะ เวลาที่นายเอกชัยไม่เมาเหล้าไม่เสพยา
เธอบอกเราก็รักกันดีแต่เมามาเมื่อไหร่เนี่ยทั้งอารวาสทั้งทุบตีเธอ
จนเธอขอเลิกไปไม่รู้กี่ครั้งแต่นายเอกชัยก็มาตามง้อ
เธอก็เห็นว่าเป็นพ่อของลูกก็ให้โอกาสให้โอกาสไปหลายครั้งมาก
แต่ไม่ดีขึ้นเลยครับนอกจากนายเอกชัยจะเมาเหล้าเมายาแล้ว
งานการก็ไม่ยอมทำเอาแต่ขอเงินแม่พอเมามาก็อารวาสทำลายทรัพย์สินในบ้าน
ใช้คำนี้เลยค่ะมันท้อใจสุดท้ายขนาดพ่อและแม่ของนายเอกชัยเองอะ
ยังต้องย้ายบ้านหนีไปอยู่ที่อื่นเพราะทนลูกตัวเองไม่ได้ค่ะ
กันยายนปีที่แล้วเธอเลยตัดสินใจเด็ดขาดเธอถูกทุบตีจนเธอบอกไม่ไหวแล้ว
แล้วถ้าเกิดต่อไปมันไม่ใช่เธอแต่กลายเป็นลูกจะทำยังไง
ก็เลยหอบลูกสาวคนเล็กหนีมาอยู่บ้านพ่อแม่กลางดึกเอกชัยก็ตามมาอารวาสเลยค่ะ
ทีนี้ก่อนจะเกิดเหตุสลดที่พ่อเธอต้องเอาปืนออกมาขู่เป็นเพราะอะไรรู้ไหมคะ

มีคนในหมู่บ้านโทรมาบอกเธอบอกแนน เนี่ยเอกชัยมันไปขอให้คนในหมู่บ้านหาปืนให้นะ
ระวังนะระวังตัวไว้ด้วยแล้วเมื่อคืนเอกชัยบุกมาแล้วบอกว่าไงคะ
เดี๋ยวจะฆ่าให้หมดเลยเดี๋ยวจะฆ่าแนนก่อนแล้วจะฆ่ายกครัวพ่อก็เลยต้องเอาปืนมาป้องกันตัว

ได้ข่าวว่าเขาไปถามหาปืนอยู่คนที่บ้านเขาโทรมาบอก
บอกให้ระวังตัว ค่ะ

เขาบอกว่าเอกชัยเนี่ยไปถามหาปืนอยู่อย่างนี้ค่ะ
เข้ามาถึงเขาก็มาแล้วว่ากับแม่หนูไม่เห็นหรอกค่ะเพราะว่าหนูอยู่ในห้องแม่ไม่ให้ออกมาหนูกลัว
คนแรกที่อยู่ในบ้านนี้คือหนูคนแรกคือหนูก็ต้องตายก่อน

เขาบอกว่าเขาจะมาฆ่าหนูเขาบอกกับแม่อย่างนี้แล้วฆ่าทุกคนในบ้าน

คิดว่ายังไงสามีคนนี้ทำไมเปลี่ยนไปเยอะจัง
คือยังไงเหมือนเขาไม่รักครอบครัวแล้วค่ะเขาเห็นแก่ตัว ค่ะ

ไม่ค่ะไม่ทำอะไรเลยไม่หนูไม่มาขอตังค์แม่ทางนี้เขาก็โทรขอตังค์แม่ทางนู้นนะคะ

ไม่ค่ะเขาไม่คิดถึง
คุณปียชาติได้คุยกับแม่ของนายเอกชัยด้วยนะคะคุณปราศัยธรรมทองวัยห้าสิบสี่ปี
แม่ยอมรับแต่โดยดีแม่ไม่ได้บอกว่าลูกฉันเป็นคนดีเลยนะ
แม่ยอมรับแต่โดยดีว่าเวลาลูกแม่เมามันก็อารวาสจริง
เวลาไม่เมาก็เห็นรักกันดีกับลูกสะพ้ายก็เห็นเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิกเดี๋ยวดีเดี๋ยวเลิก
จนล่าสุดเนี่ย ลูกสะพ้ายก็คือคุณแนนขอเลิกเด็ดขาดแล้วก็ไปมีสามีใหม่
ก็เลยคิดว่าอาจจะทำให้ลูกชายแม่ไม่พอใจ
ก่อนเกิดเหตุลูกแม่ก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะต้องเดินทางไกล
แล้วก็ไปซื้อซื้อแบบเซ็นนะคือยังไม่จ่ายเงินเสื้อยืดสามตัวที่ร้านในหมู่บ้าน
แม่ก็ยังงงอยู่ว่าจะเดินทางไกลไปไหนโอ้โหคราวนี้ไกลจริงไม่ได้กลับมาเลยค่ะ
แม่ของผู้ตายก็บอกเลยนะคะว่า
ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วก็อโหสิกรรมให้กับอดีตพ่อตาด้วย
ที่ผ่านมาแม่เองก็รู้ว่าลูกแม่ไปหาเรื่องบ้านฝั่งนู้นแบบไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย

สำหรับทางคดีความค่ะเบื้องต้น
ตำรวจภูทรวารินชำราบแจ้งข้อหาค่อนข้างหนักเหมือนกันนะคะ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็ข้อหาเกี่ยวกับอาวุธเอาไว้ค่ะ
แล้วก็มีการอนุญาตให้ประกันตัวแล้วนะคะสรุป
ให้ประกันตัวด้วยหลักทรัพย์ห้าแสนบาทเพราะว่า
คนก่อเหตุเนี่ยมอบตัวเองแล้วก็ไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนี
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของการป้องกันตัวหรือเปล่า

อันนี้เดี๋ยวรวบรวมพยานหลักฐานอย่างละเอียด
ถ้าเข้าข้อกฎหมายในเรื่องของการป้องกันตัวจริง
ก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนสำนวนได้นะคะ
ส่วนศพของนายเอกชัยตอนนี้อยู่ระหว่างส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลศรีสะเกดค่ะ
แล้วครอบครัวจะรับศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านโนนยาง
ในอำเภอวารินชำราบแล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจต่อไปนะคะ